ข่าวใหญ่เกิดขึ้นครับเป็นอุบัติเหตุสลดที่เกิดขึ้น
จังหวัดศรีสะเกษนะครับเกิดเหตุการณ์ระทึกเป็นรถบัส
หรือว่ารถทัวร์รับส่งนักกีฬาปรากฏว่าตกเหวครับ
และเหตุการณ์นี้มีคนเจ็บและมีคนตายด้วยนะครับ
โดยอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนี้ครับคุณผู้ชมครับ
นี่คือบริเวณจุดเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็เร่งไปช่วยเหลือนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดอุบัติเหตุรถทัวร์ขนนักกีฬาครับ
สุรนารีเทรลเสียหลักพลิกคว่ำเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
บริเวณทางขึ้นผาพญากรูปรีเทือกเขาพนมดงรัก
ชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกด

ใช้สำหรับรับส่งนักกีฬาวิ่งเทรลนะครับ
การวิ่งเทรลในครั้งนี้เป็นการแข่งขัน
ในชื่อรายการสุรนารีเทรลรันนิ่ง
เป็นหนึ่งในกิจกรรมตามโครงการพัฒนาเมืองกีฬา
หรือว่าสปอร์ตซิตี้ประจำปี สองพันห้าร้อย
การแข่งขันจะเริ่มต้นวิ่งจากวัดไพรพนา

แล้วไปสุดอยู่ที่ตลาดใหม่ช่องสงำ
พอถึงเส้นชัยเนี่ยรถทัวร์ก็จะไปรับนักกีฬากลับมา
ยังวัดไพรพนาที่เป็นจุดเริ่มต้น
ปรากฏว่าขากลับลงมาเนี่ยเสียหลักตกเขา
พลิกคว่ำข้างทางก่อนถึงที่หมายครับ
และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีคนบาดเจ็บกว่าประมาณสี่สิบคน
เสียชีวิตเบื้องต้นประมาณสี่คนครับ
พบศพในจุดเกิดเหตุสามศพและอีกหนึ่งร่างถูกรถทับนะครับ

ส่วนคนเจ็บนั้นก็รีบลำเลียงตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาลใกล้เคียง
วินาทีการช่วยเหลือครับจากเพจ เฟซบุ๊ก
ชมรมกู้ชีพกู้ภัยศรัทธาเมืองขุขันนะฮะ
สันนิษฐานเบื้องต้นครับบริเวณจุดเกิดเหตุตรงนี้เป็นทางขึ้นลงเขาและเป็นทางโค้ง
คาดว่าคนขับอาจจะขับมาด้วยความเร็วและพอเข้าโค้งครับ
ระบบเบรกอาจจะขัดข้องบ้างก็บอกว่าเบรกแตกหรือเปล่า
รถก็เลยเสียหลักพุ่งตกลงเหว สาเหตุที่แท้จริงนั้นต้องรอการตรวจสอบ
อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งในผู้รอดชีวิตครับคุณผู้ชม
บอกว่าหลังจากนักวิ่งเขาขึ้นรถแล้ว รถเนี่ยขับออกจากเนินกรูปรี
จู่ได้ยินเสียงเบรกดังมากแล้วรถก็เสียหลักพลิกคว่ำดิ่งตกลงไปที่เหวครับ
ลึกหลายเมตรด้วยนะครับพลิกไปสองตลบ
หลังจากมีสติพยายามช่วยเหลือพาคนเจ็บออกมาจากรถ
บางคนก็ช่วยได้ทันแต่บางคนก็ยังช่วยไม่ได้
ลองฟังเสียงผู้รอดชีวิตจากอุบัติเหตุดังกล่าวครับ
พี่เขาบอกว่าได้ยินเสียงเบรกเนี่ยดังมากแล้วรถก็เหมือนกับว่าเสียหลักพลิกลงไป

พลิกสองตลบหลังจากนั้นพอมีสติช่วยคนที่อยู่ใกล้ได้ก่อน
ส่วนคนอื่นนั้นรอเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือเพิ่มเติม
สภาพรถก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ
มีรายงานในเบื้องต้นบอกว่าหนึ่งในผู้เสียชีวิตเนี่ย
เป็นเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลนักกีฬาวิ่งเทรลด้วยนะครับ
คือนักกีฬากลุ่มนี้ก็ต้องมีความแข็งแรงของร่างกายมากแหละ
เพราะว่าเป็นการวิ่งวิ่งที่บุกป่าฝ่าดงพอ สมควรใช่ค่ะ

เป็นข่าวใหญ่เลยทีเดียวนะคะอุบัติเหตุใหญ่ด้วยนะงานนี้